ผ่านไปแล้วหนึ่งชิ้นนะคะสำหรับมาร์คปากอมชมพู
ต่อตัวที่สองเลยดีกว่า ตัวนี้เลยน่ารักมากอะดีค่ะ
อันนี้ดูชมพูชมพูเนอะ
อันนี้มีสี่กลิ่นนะแต่ที่นำมาวันนี้ก็คือกลิ่นพีช

กลิ่นได้รับความนิยมมากที่สุดกลิ่นนี้นะคะ

คือใช้แล้วในปากจะต้องนุ่มชุ่มชื้นแน่เลยอะ

ส่งไปให้ป้าน้องพิมเป็นคนเทสให้เรา
ลองบ้าง อุ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ป้าน้องพิมพ์เขาดีกว่า
วันนี้ป้าน้องพิมเนี่ยนะคะเขาจะเทสรสพีช
ก็เป็นกลิ่นพีชของเรานั่นเองนะคะ
อยากรู้ว่าแผ่นเนี้ยจะบางขนาดไหน แล้วจะคลุมปากของคุณแม่ได้ ครบ หรือเปล่าเป็นแผ่นเป็น

คราวนี้มาถึงมาร์คริมฝีปากตัวที่สองกันบ้างนะคะ
ตัวนี้เนี่ยเป็นแผ่นมาร์คที่เป็นเนื้อเจลลี่นะคะ
เขาบอกว่าจะช่วยบำรุงริมฝีปากนะคะ
เขามีหลายสูตรหลายกลิ่นนะคะ

สำหรับกลิ่นและสูตรที่พิมเลือกมาใช้ในวันนี้เนี่ยนะคะ

แน่นอนนะคะพีชเป็นอะไรที่แบบหอมหวาน
ใครๆก็อยากจะลองรับประทานนะคะ
เพราะฉะนั้นความน่าจูจุ๊บเกิดขึ้นได้แน่นอนนะคะ
มีส่วนผสมมาจากสารสกัดจากพีชนะคะแน่นอน
จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ริมฝีปากเราเนี่ย
ยืดหยุ่นชุ่มชื้นเปล่งปลั่งนะคะ
ดูกลับมาสวยใสได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
จากที่เห็นตรงนี้ก็คือจะมาในลักษณะเป็นซองนะคะ
ทำให้สะดวกต่อการพกพานะคะ

แล้วก็สะอาดทุกครั้งที่หยิบมาใช้แน่นอนค่ะ
ได้ด้วยนะคะ อันนี้รอรอคนอื่นทดสอบแล้วมาบอกบ้างค่ะ
เอาละค่ะก็ได้เห็นข้อมูลได้ดูหน้าตาของซองของผลิตภัณฑ์กันไปแล้วนะคะ
คราวนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาทดลองใช้กันแล้วค่ะ
คือมีพลาสติกปิดหน้าปิดหลังมาหลาย
อันมากหลายชั้นมากๆเลยนะคะ
ถูกตัดมาเป็นรูปริมฝีปาก

เขาสามารถที่จะติดอยู่บนริมฝีปากได้ดีหรือเปล่าค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่านไปประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ กับการมาสของตัว Pure
Smile นี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นมาสก์ที่บางนะคะ ต้องบอกว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ เพราะสามารถแปะอยู่บนริมฝีปากตรงช่วงนี้ ซึ่งปกติแล้วเป็นช่วง
ที่แบบว่าผิวหนังที่ขยับตลอดเวลาของพิมนะคะ แต่กลับดูดติดจุ๊บอยู่เลยนะคะ แล้วก็ไม่หลุดเลยสามารถจะเอียงหน้าซ้ายขวาก้มหน้าก็ยังได้นะคะ
ถือว่าสะดวกสุดๆ เรียกว่าแปะตัวนี้เสร็จจะไปทำงานบ้านต่อ หรือว่าจะไปทำงานอะไรต่อมีอะไรนะคะ ก็ได้นะคะ นี่ถือว่าสุดยอดจริงๆ
ขอสรุปคร่าวให้ฟังนิดนึงนะคะสำหรับประสบการณ์หลังจากที่พิมได้ทดลองใช้นะคะ
ซึ่งมีความหนานุ่มนะคะ แล้วก็ในแพ็คของเขาเนี่ยนะคะ มีเนื้อ essence นะคะ ที่ช่วยบำรุงริมฝีปากเนี่ยนะคะ
เยอะพอสมควรเรียกว่าเวลาที่คุณหยิบออกมาเนี่ยน้ำ essence เนี่ยหยดมาด้วยเลยนะคะ
เนื่องจากว่ามีความหนานิดหน่อยนะคะ
จึงเหมาะกับการมาร์กแล้วนอนพักผ่อนหรือว่าอาจจะนอนหลับข้ามคืนไปเลยก็ได้นะคะ
ก็เท่ากับว่าเป็นการบำรุงยาวนานไปได้เลย
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีกลิ่นเชอรี่ที่ชัดเจนมากๆค่ะ
ตัวนี้มีความโดดเด่นที่ความบางนะคะ
สำหรับตัวมาร์คของเขาที่เป็นเนื้อเจลลี่เนี่ย

คือไม่คิดเลยว่าบางขนาดนี้จะมีความสามารถในการให้ความชุ่มชื้นกับผิวที่ริมฝีปากและรอบริมฝีปากของเราได้มากขนาดนี้นะคะ

ทำให้คุณสามารถที่จะใช้เขาในระหว่างวันนะคะ
ทำงานอยู่ก็สามารถมาสได้
จะทำงานบ้านก็สามารถมาร์กได้นะคะ

สำหรับคุณคุณที่ต้องการที่จะมาสก์อย่างเร่งด่วนขับรถก็มาสก์ได้นะคะ
คือตัวนี้นี่ใช้ได้เลยทีเดียวประหยัดเวลานะคะ

ถ้าเกิดคุณอาจจะโอ้ยังไม่ค่อยชอบพีช

ก็สามารถจะไปลองเลือกกลิ่นอื่นมาใช้ได้เช่นกันค่ะ

แล้วก็ให้ความคิดเห็นกันไปเรียบร้อยแล้ว

น้องทั้งสองคนอยากจะลองใช้ตัวไหนมากกว่ากันคะ

โอ้โหเห็นป้าพิมพ์ไหม
ป้าพิมนี่เขาเป็นคนรู้ใจพวกเราจริง ๆ เลยนะ
ใช่ ที่เราพูดตั้งแต่แรกกันเนอะว่ากลัวมาร์กไปแล้วมันจะหลุด
เป็นไงนางรู้ความคิดพวกเรา
นางนางเหมือนแบบมาอยู่ในใจอะ แล้วนางก็ทดลองให้ดูแล้วนะคะว่าไม่หลุดค่ะ
แล้วก็รวมถึงคุณผู้ชมนะคะว่าเคล็ดลับในการมาร์คปากเนี่ย
แนะนำให้ทำหลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จค่ะ
เพราะว่าเลือดลมเรากำลังสู้ซ่าสู้ซ่าดีนะคะ
เพราะฉะนั้นช่วงนั้นเนี่ยจะได้ผลดีที่สุด

เราจะทำให้ปากอมชมพูกันเลยดีไหมคะ

ติดเลส

มาติดเลทกันเลยสำหรับตัวแรกนะคะ

ปากหนูเขามี แต่บางคนฟันเขาไม่ไม่อูมออกมาเยอะอะ
คุณแม่กลัวแปะแล้วความหนาของเจลเนี่ยมันหนาใช่ไหมคะ
ว่าอันนี้มันหนาเกินไปเดี๋ยวมันจะเด้งหลุดมันไม่หุ้มปาก
เข้าใจเข้าใจ แล้วก็มันแพงกว่า

โอเค แต่ที่อภิษเลือกเนี่ย
ดูไม่รู้หรอกนะว่าใช้แล้วจะเป็นยังไง
มันจะหลุดลื่นอย่างที่แบบว่ามาพูดหรือเปล่า
แต่มันดูน่าลองใช้สักครั้งหนึ่งในชีวิตอะ

ชีวิตนี้มันควรที่จะได้ลองแบบแปะลองดูว่า
เฮ้ย เรามาร์กหน้ามาแล้วทั้งหน้ามาร์กใต้ตา

แล้วเราอย่าลืมนะว่าเราทาปากทุกวัน
แต่เราไม่เคยทาแบบว่าบำรุงอะไรมันเท่าไหร่

สำหรับอาม่าก็คิดดูก่อน คิดดูก่อนคิดดูก่อน

หนึ่งสองสาม อันนี้ดีกว่า

อันนี้ก็อย่างที่บอกตอบโจทย์ทุกอย่างเลย ค่ะ

เพราะฉะนั้นคุณแม่มั่นใจว่ามันจะหุ้มปิดริมฝีปากคุณแม่ได้ครบ คือตอนแรกอภิษอะกะจะไม่เอานะ ใช่ เพราะว่ามันรู้ไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไรไงมันมองไม่เห็นเพราะมันเป็นซองทึบอะ ใช่แต่พอรีวิวแล้วก็เราลองจับ เหรอทำไม อ๋อแต่พอป้าพิมพ์รีวิว
มันคล้ายๆกันกับอันนี้แหละ มันคือเป็นเจลลื่นๆเหมือนกัน
เป็นแผ่นมาส เป็นแผ่นมาสจับไปแล้วแบบไม่ใช่แผ่นกระดาษนะ อะไรเงี้ย
เราก็เลยจับไปแล้วรู้สึกว่าเออมันมีความแบบเรื่องของเจลอยู่แต่บาง
ก็น่าลองดีแล้วมีหลายกลิ่นด้วย
สำหรับมาร์คปากนุ่มชุ่มชื่นในวันนี้
แม่บ้านอ่อมและแม่บ้านไอซ์ก็เทใจจัดไปให้เสีย
ส่วนแม่บ้านท็อปขอคิดดูก่อนค่ะ

ทั้งสามแม่บ้านต่างเทใจให้คะแนนจับไปให้เสร็จกันแบบพร้อมเพรียงกันเลยล่ะค่ะ
จะไปให้เสียทั้งสองตัวเลย

ออเดิฟจากผู้ชายในฝันของเราจะเป็นใครกัน
ลุ้นอยู่เลยค่ะว่าจะหล่อแซ่บขนาดไหนต้องพักสักครู่ค่ะ

โอ้โหไอ้พูดเลยแซ่บสุดๆ